นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด ขณะนี้เอง
นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
กำลังแถลงข่าวถึงการถึงแก่อนิจกรรมอยู่
เราตัดสดไปที่โรงพยาบาลเลย
แล้วก็จะสวดอภิธรรมที่ศาลาสิบสี่วัดเทพศิรินทร์
ท่านจะมาเป็นประธานในพิธีสวดอภิธรรมคืนนี้

แล้วก็อยากขอความกรุณานิดนึงคือว่า
ทางครอบครัวเขาก็อยากจะนะฉะนั้นความเห็นผม
มีอะไรก็ไปถ่ายไปเก็บอะไรภาพที่ที่ที่วัดเองโดยตรง
เขาก็คงอยากมีเวลาเป็นของครอบครัว

คนส่วนใหญ่เวลาเราเห็นคนไข้ที่มีโรคหอบหืดเนี่ย
เรามักจะเห็น ส่วนใหญ่ของโรคหอบหืดเป็นแล้ว

หลอดลมขยายออกก็มักจะกลับมาดีขึ้น
แต่มันจะมีภาวะบางภาวะ
ที่ถึงแม้ได้ยาคลายอารมณ์แล้ว

เวลาหลอดลมไม่คลายตัวไปเรื่อยๆเนี่ย
ออกซิเจนที่ในร่างกายที่น้อยลงไปเรื่อยๆ
ทุกอวัยวะก็ได้รับออกซิเจนน้อยลงไปเช่นเดียวกัน

ขาดออกซิเจนสักพักหนึ่งร่างกายคงยังพอไหว

พอขาดไปเรียบร้อยเศษต่างๆที่แย่ลง

เหมือนกับเราให้ยาไปกระตุ้นทุกอวัยวะเต็มที่

มันวิ่งไปได้สักพักหนึ่งก็ไม่ไหวอะ

ไม่มีใครคาดชีวิตไม่ใช่ประหยัดไตรยาง

เวลาหลอดลมโรคหอบหืดเนี่ย

เพราะฉะนั้นมันจะมีเข้าไปบ้างบางส่วน
แต่อาจจะไม่พอกับที่ต้องการ
อาจจะมีการตอบสนองบ้างแต่ตอบสนอง

ตอนที่ผู้ป่วยเข้ามาที่โรงพยาบาลนี่

นั้นนี่คือร่างกายขาดออกซิเจนไปหรือยังคะ?

ตอนเข้ามาร่างกายขาดออกซิเจนแล้ว

เราประเมินเราจะประเมินการรู้สติของท่านเต็มที่ยาก

การรีบช่วยหายใจคือจำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
งั้นเวลาใช้เครื่องหายใจเนี่ย
ถ้าคนไข้รู้ตัวมากๆแล้วคนไข้ฝืนจะช่วยจะหายใจ

เพราะอากาศก็ดันเข้าไปไม่ได้

เพื่อให้ทำให้เราสามารถควบคุมการหายใจได้ดีขึ้น
เพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่าตอนนั้นประเมินว่ารู้ตัวมากน้อยแค่ไหน

อาจารย์พอบอกได้ไหมคะว่าจะมีการให้เคลื่อน

นี้ผมต้องขอนิดนึงเพราะว่าญาติเขาขอ
ผมคิดว่าก็เป็นให้ให้การเคลื่อนย้ายเนี่ยอยากเข้าไว้ในครอบครัวเขา
ผมขออนุญาตที่จะไม่บอกนะแต่ว่าที่ไอ้ที่แน่ๆคือที่วัด
ผมว่าดีกว่ามั้งเพราะช่วงระหว่างกลางวันเนี่ย
คิดว่าให้เวลากับครอบครัวเขาเถอะเอานะ
โอเคนะครับ ขอบคุณมากๆที่มาตรงนี้แล้วก็
ก็เดี๋ยวเอกสารผมให้เจ้าหน้าที่กำลังพิมพ์อยู่รายละเอียด
ทุกท่านจะได้รับเอกสารไปด้วยกันนะจะได้ไม่ตกหล่น

ครับนี่ก็เป็นคำแถลงนะครับของนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภา
คณบดีคณะแพทยศาสตร์ของโรงพยาบาลศิริราชนะครับ